จึงสามารถควบคุมเพลิงได้ตอนนี้ก็กำลังพยายามไล่ควันออกจากอาคาร
ซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้น่าจะกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางเข้าไปตรวจสอบที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ถนนรัชดาภิเษกครับเพื่อไปเก็บหลักฐานแล้วก็ประเมินมูลค่าความเสียหายนะครับหลังได้รับแจ้งตั้งแต่ช่วงเช้าว่าเกิดเพลิงไหม้บริเวณชั้นสามซึ่งเป็นลานขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ

ในช่วงบ่ายวันนี้คาดว่าจะเปิดทำการได้บางส่วนนะครับในส่วนของภายในห้างที่ไม่ได้รับผลกระทบ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ไปดูที่เกิดเหตุพร้อมระบุนะครับว่า
กำชับเรื่องของการเก็บหลักฐานเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัด
รวมทั้งให้พนักงานสอบสวนสอบประคำบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเหตุการณ์นี้
เพื่อนำมาประกอบเป็นสำนวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปครับ
และช่วงเช้าก็ทำให้รถติดบ้างนะฮะในเส้นทางที่ผ่านฟอร์จูนนะฮะ